คุณผู้ชมคะตอนนี้ภาคใต้เนี่ยกลับมามีฝนอีกครั้งนะคะ
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโครนถล่มเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันด้วย
กลุ่มฝนก้อนนี้มาได้อย่างไรแล้วก็จะไปฝนตกอยู่ที่พื้นที่ไหนบ้างเนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบในจับตาเตือนภัยค่ะ จับตาเตือนภัย สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายา
เม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สภาพอากาศในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เริ่มน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีคนส่งข้อความผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวี
บอกว่าตอนนี้หลายจังหวัดฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องกลัวเหลือเกินว่าจะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นๆตามมา
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เกิดจากอะไรมีพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้าง
ค่ำคืนนี้อยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ
เริ่มต้นกับภาพแรกครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวขึ้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้
ดูในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับมีกลุ่มเมฆค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวปกคลุมมาหลายต่อหลายชั่วโมงแล้วนะครับ
มีทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาแล้วก็กลุ่มเมฆฝนปกคลุมในบริเวณดังกล่าวและกลุ่มเมฆเหล่านี้เองมีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะสามารถพัฒนาความรุนแรงได้นะครับ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเมฆที่เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนั่นเอง มีการพัฒนาความเร็วลมแล้วก็มีการดูดเอาน้ำข้างล่างเนี่ยนะครับ
ลอยขึ้นไปกลายเป็นกลุ่มฝนเคลื่อนที่จากฝั่งอ่าวไทยไปยังฝั่งอันดามันแน่นอนครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นในหลายพื้นที่ตกมากแค่ไหนดูกราฟิกต่อไปครับ
เป็นกราฟิกคำนวณพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ ดูจากพื้นที่สีเขียวนะครับ
จะตกไล่ตั้งแต่จากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตกก็คือจากฝั่งอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลาง
อยู่บริเวณดังกล่าวต้องระวังฝนตกหนักแล้วก็ฝนตกสะสม
ในตอนนี้เองครับมีการประกาศมาแล้วนะครับมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้ฝนที่ตกก่อนหน้านี้แล้วก็ฝนที่ตกหลังจากนี้เป็นต้นไป
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
อย่างเช่นที่บริเวณรุ่นน้ำตาปีนะครับจังหวัดสุราธานี
ประกอบไปด้วยอำเภอกาญจนดิตบ้านนาศาลพระแสงพนมวิภาวดี
คิรีรัฐนิคมแล้วก็เกาะสมุยนะครับ

ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอนพิตำลานสการ่อนพิบูลพิบูลสิชนแล้วก็อำเภอเมืองครับส่วนที่จังหวัดปัตตานีครับอำเภอโคกโพอำเภอมายอสายบุรี ส่วนบริเวณจังหวัดนราธิวาสที่อำเภอ
ศรีสาครจะแนะแล้วก็อำเภอสุขิรินนะครับ
ส่วนรุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดสงขลา
นี้นะครับอำเภอเมืองอำเภอสะดาวอำเภอสบาย้อยอำเภอจะนะอำเภอรัตนภูมิ
ส่วนที่จังหวัดพัทธลุงครับประกอบไปด้วยอำเภอศรีบรรพฤษ
อำเภอศรีนครินอำเภอกงหลาอำเภอตะโหมด
ส่วนรุ่มน้ำปัตตานีที่บริเวณจังหวัดยะลาครับ
ประกอบไปด้วยอำเภอธานโตอำเภอเบตงอำเภอบรรนังสตา
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวติดตามประกาศเตือนภัย
แล้วก็การพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ดูดีหน่อย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูง
อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
ในขณะที่สถานการณ์ความหนาวเย็นที่หลายคนรอคอย
โอ้โหบ่นกันเยอะเหลือเกินช่วงนี้ตอนกลางอากาศร้อนขึ้น
ใจรอหน่อยครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่ยี่สิบหกลมหนาวมาอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต

วันนี้ต่อเนื่องวันพรุ่งนี้อุณหภูมิยังคงทรงนะครับ
ตอนกลางยังคงมีสีเหลืองก็คือฝุ่น
ตอนบนอากาศยังคงเย็นสบายนะครับ
ดูพื้นที่สีฟ้าดีในช่วงสุดสัปดาห์วันศุกร์ครับ
จะเริ่มแผลลงมาปกกลุ่มพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน

เราก็จะได้สัมผัสอากาศเย็นลมหนาวกันอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ